เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีฆ่ากันตายในพื้นที่จังหวัด
ว่าพี่สาวหาข้าวให้กินช้าสุดท้ายเกิดอาการคุ้มคลั่งคว้ามีดจ้วงแทงพี่
ยับห้าแผลกลายเป็นศพหมกตายคาบ้านนะคะ
เรื่องนี้เบื้องลึกเบื้องหลังเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าหลังก่อเหตุน้องชายยืนรอมอบตัวด้วย

ทุ่มวันนี้ตำรวจสภ.โพแก้วเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยพลานพิทักษ์
พร้อมแพทย์เวรเข้าตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลท่าตลาดอำเภอสามพลานจังหวัดนครปฐม
ตึกแถวที่ปลูกติดกันกลายเป็นจุดสังหารคนในบ้าน
ที่ในห้องครัวพบศพนางสาวสุนีวัยหกสิบเก้าปีนอนตายจมกองเลือด
สภาพถูกแทงด้วยมีดห้าแผล
ใกล้ศพพบอาวุธมีดปลายแหลมตกอยู่จึงทำบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
คนร้ายไม่ใช่ใครอื่นคือนายบรรณาวัยหกสิบสี่ปีน้องชายของผู้ตาย
เขาไม่ได้หลบหนีไปไหนเก็บตัวอยู่ในบ้าน
ตรวจพบมีบัตรประจำตัวคนพิการและมีอาการป่วยทางจิต
เคยรักษาตัวอยู่ที่สถาบันกัลยาราชนครินทร์สารายาจังหวัดนครปฐม

จากการสอบสวนพยานได้ความว่าผู้ตายเป็นคนดูแลบรรณามาตลอด
ก่อนเกิดเหตุบรรณาอยู่กับพี่สาวในครัวรอกินข้าวด้วยอาการหิวโหย
ระหว่างนั้นกลับถูกคนเป็นพี่พูดจาตะคอกใส่
เพราะความเหนื่อยล้าและอยู่ในวัยชรา
โดยไม่มีใครคาดคิดว่าบรรณาจะโมโหหิวจนคุ้มคลั่ง
ความมีดจ้วงแทงพี่จนสิ้นใจตายคาบ้าน
นางสาวนันซึ่งเป็นเพื่อนบ้านบอกที่ผ่านมาสองคนพี่น้องดูรักกันดี
เหตุการณ์ครั้งนี้อาจเป็นเพราะนายบรรณาโมโหหิวจนระงับอารมณ์ไม่ไหว
เพราะที่ผ่านมาด้วยความเป็นพี่ที่ห่วงใหญ่
สุนีพยายามดูแลน้องชายอย่างใกล้ชิด
คับกินข้าวอาบน้ำกินยาจนอาจทำให้น้องหงุดหงิด
เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความสลดใจให้กับชาวบ้าน
เดิมที่บ้านหลังนี้มีผู้สูงวัยอยู่ร่วมกันสาม
คนคือนายบรรณานางสาวสุนีและพี่สาวอีกคน
ซึ่งตอนเกิดเหตุออกไปทำธุระนอกบ้าน
ชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เห็นใจทั้งผู้ตายและน้องชายที่ป่วยพิการ
ด้วยเพราะทุกคนต่างก็ล่วงเข้าวัยชะลา
ไม่น่ามาเกิดเหตุไม่คาดฝัน
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าโดยเจตนา
ส่วนอาการป่วยจิตต้องให้แพทย์ตรวจรับรองเสียก่อน
ศพของสุนีเตรียมส่งมอบให้ญาติรับไปดำเนินการตามประเพณี
นับเป็นเรื่องเศร้าเรื่องสลด
ที่พี่น้องต้องมาฆ่ากันแบบนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน